ว่าอยากจะให้ช่วยตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง

ช่วยกันตามหาหน่อยสิคะว่ามีใครรู้จัก
สาวชุดดำคนนี้ไหมคะ
ผมดำเสื้อดำกระโปรงดำ
ขาก็เป็นสีดำรองเท้าไม่แน่ใจว่ารองเท้าหรือว่าถุงเท้าเป็นสีดำ
ตามหาคนชุดดำวังนาคินคำชโนธสี่มีนาคมที่ผ่านมานี้

หลายคนก็บอกเออหาทำไมเหรอเป็นคนรู้จักเหรอ

เปล่าค่ะเพราะตอนถ่ายไม่มีใครใส่ชุดดำ
ลงมีคนหรือไม่มีคนเขาเลยบอกคนหรือผีหรือใครกันแน่
นี่แหละ ชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยนะคะ
แน่นอนสายความเชื่อนำมาก่อนเลย

นี่คือชาวบังบดหรือชาวเมืองลับแลค่ะ

ก็ดูสิต้นคอเขายังสีดำเลย

แล้วมีคนบอกด้วยนะว่าตอนนั้นเคยไปคำชโนธเหมือนกันเลยนะ
เกือบจะเดินตามผู้หญิงชุดขาวสองคนเข้าไปในป่าต้นชะโนดด้วย
คนที่เชื่อว่าเป็นสิ่งลี้ลับเนี่ยเขาก็เชื่อ

คนที่สายวิทยาศาสตร์เขาก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเอ๊ะ
ชาวบางบทนี่เขาซื้อถุงน่องสีดำที่ไหนนะคะ
บางคนบอกเอ็นดูจังเลยค่ะจะพยายามให้นางเป็นสิ่งลี้ลับให้ได้เลยเหรอ
อีกคนบอกว่า อืมในนั้นมีกล้องวงจรปิดนะคะไปขอดูเลยดีกว่า
จะได้ชัดกันไปเลยว่านี่คนหรือว่าผี
เราก็เลยส่งทีมข่าวไปที่เกาะคำชโนธวังนาคิน
ดินแดนพญานาคาราชของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ไปตามหาความจริงเรื่องสาวชุดดำกันหน่อย
ไปคุยกับคนทำพิธีประจำลานพิธีบวงสวงคำชโนธ
เขาบอกว่าอะรูปถ่ายนี้เนี่ย
ถ้าไม่ได้เกิดจากการตัดต่อปรุงแต่ง
มันก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ ถ้าถามความเชื่อของเขาเนี่ย
เขาว่ามันก็เป็นไปได้เพราะที่นี่เนี่ยมันคือเมืองบางบท
การจะมีชาวเมืองบางบทมาติดกล้องติดกล้องมันก็ไม่แปลก
โดยปกติสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะขึ้นมาช่วงสิบห้าค่ำ
มาหาวัสดุอุปกรณ์ไปประกอบพิธีที่เมืองบางบทโดยเฉพาะตรงต้นมะเดือยักษ์นี่แหละ
ครั้งนึงเนี่ยเขาเองก็เคยถ่ายติดภาพผู้ชายตัวสูงใหญ่
ยืนอยู่หลังโต๊ะบวงสวงเหมือนกันนะ อืม เหรอ
ในเมืองลี้ลับมันสามารถเห็นได้ทุกอย่าง
เป็นเมืองลี้ลับนะปัญญาธรรมสมาธิขึ้นมา
ตามหลักวิทยาศาสตร์มันก็สามารถที่จะ
อาจจะเคลื่อนไหวไปนั่นก็ได้นะ นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยนะ
บอกว่าแม้ถ้าเขาจะอยากออกมาถ่ายรูปติดกล้องด้วยก็ปล่อยเขาไหม บางคนก็บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ผี advance เหมือนกันนะกลางวันแสกๆสว่างจ้าขนาดนี้มาเห็น
ทุกแบบเส้นผมตัวแขนเลยอะค่ะ

เคสนี้เขาบอกว่าถ่ายเมื่อวันเสาร์ที่สี่มีนาคม

เราไปไล่ดูปฏิทินนะคะคุณคิง
มีนาคมที่ผ่านมามันไม่ใช่ขึ้นสิบห้าค่ำนะ มันขึ้นสิบสามค่ำเดือนสี่ปีขานไง
อะ เราไปถามรอปภที่ดูแลตรงต้นมะเดือยักษ์เขาบอกว่า

มันเป็นกล้องเป็นเทคนิคการถ่ายภาพอะไรหรือเปล่า
คือถ้าเป็นสายความเชื่อเนี่ย
ผมก็ไม่ก้าวไก่ใครอยากจะเชื่อก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล
แต่เอาจริงนะเทคโนโลยีทุกวันนี้เนี่ย

อาจจะเป็นการถ่ายภาพหรือการตัดต่ออะไรหรือเปล่า

เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ได้เลย
เอาเป็นว่าแล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนละกัน
สายความเชื่อก็สิทธิ์ของคุณสายวิทยาศาสตร์ก็สิทธิ์ของคุณ
มือนกันนะคะ พี่ผู้ชายคนนี้ผมอยากรู้จังเลยว่าตอนนี้พี่เขา
ยังไงบ้าง ในภาพนี่คือเขายืนมองไปทางนู้นแล้วนะ นั่นน่ะสิ